จากตังจากใต้ย้ายมาอีสานพาไปกินตลอดกินถิ่นอีสานกันหน่อยคุณผู้ชม
ไปที่ขอนแก่นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีของดีของเด็ดเพียบเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเจ้าที่จะพาไปกินเนี่ยอุ้ยฮอตมาก
เพราะว่าคนต่อแถวยาวมากในการไปหาซื้อหากิน
แล้วคุณถ้าไปผิดเวลาก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ

เพราะว่าเวลานี้เขาขายกันตอนกลางคืน
ร้านนี้เองโจ๊กจับบัตรคิว
ชื่อเต็มก็คือร้านโจ๊กก๋วยจั๊บต้มเส้นบัตรคิว

ขายอยู่กลางเมืองขอนแก่นเลยอยู่ที่ถนนหน้าเมือง

คนมุงเยอะแบบนี้ไม่ได้มาท้วงอะไรนะคะ

โดยเฉพาะช่วงหัวค่ำที่เปิดร้านใหม่นะคะ

ใครจะมาสั่งอาหารใส่ถุงกลับบ้านก็ต้องมารับบัตรคิวก่อน
ถึงเวลาก็จะเรียกมาถามอาจจะสั่งอะไร

คือมันเป็นแบบนั้นเนี่ยรับคิวกันแบบนี้เลย

ส่วนลูกค้าที่มาทานที่ร้านก็จะจดรายการอาหารตามปกตินี่แหละ
ก็จะเห็นว่ามีโต๊ะเก้าอี้ตั้งเรียงรายอยู่มุมตึกทั้งสองด้าน

เหลือบมาดูหม้อหน่อยไหม หม้อเนี่ย เยอะกว่าอีกเห็นแล้วต้องตกใจ ดูสิ คุณ เออ สงสัยอยู่ เนี่ย ขายก๋ว ยจั๊บ เออเยอะ จริงๆ คือ เรียกว่าเอามาเตรียมเติมให้สำหรับคนที่มา ค่ะ ดีๆ ๆ ๆ โอ้โฮ ร้านขายหม้อใช่ไหม? โอ้โฮ ไม่ใช่ขายโจ๊ก ขายก๋วยจั๊บ จั๊บเวียดนามอะ อ้าวขายอะไร อ๋อ ค่ะ

ที่เด็ดของร้านว่ากันหน่อยละกัน

หม้อนะคะวางเรียงอยู่บนรถเข็นแบบนี้แหละ

เป็นสูตรเวียดนามที่เส้นเหนียวนุ่ม
ดูดซับน้ำซุปสีเข้มรสชาติเนี่ยแบบหอมหวาน

โอ้โหนี่หลายคนอาจจะกังวลเส้นเละไหม

เป็นสูตรเฉพาะเลยแล้วก็ยังมีเครื่องเคียงอีกนี่

ราคาก็ย่อมยาวจับต้องได้

เครื่องเคียงก็มีหมูยอซี่โครงหมูแล้วก็ไข่ลวก

ส่วนหม้อสุดท้ายโจ๊กไก่สับค่ะ
จะเพิ่มหมูยอหรือว่าไข่ลวก
ก็สามารถสั่งได้ตามใจชอบ
คุณดูสิเครื่องมันทะลักทะล้นแบบนี้
และอย่างที่บอกไปราคาธรรมดา สามสิบ บาท

อยากจะเพิ่มไข่ลวกอยากจะเพิ่มหมูยอก็จ่ายอีกห้าบาทเท่านั้น

ส่วนใครอยากจะกินหมูยอให้จุใจแบบเป็นแท่งก็สั่งได้แท่งละสี่สิบบาท
อยากสั่งเป็นเกาเหลาก็ห้าสิบบาท
โอ้โหเมนูนี้มันยั่วน้ำลายจริง
ไปฟังเจ้าของร้านเขาพูดถึงกันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง

จากนั้นพ่อก็เริ่มเรียนรู้สูตรจากยายแล้วก็เริ่มมาขาย

พอขายไปได้ประมาณสิบกว่าปีก็เริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้น
จากในจังหวัดก็เริ่มเป็นนอกเมืองแล้วก็ต่างจังหวัด
บัตรคิวก็อาจจะมีตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบหรือหนึ่งถึงร้อยก็ได้ครับ
แต่ส่วนใส่ถ้วยนี้สามารถสั่งได้เลยก็จะเป็นคิวถ้วยต่างหากครับ
ร้านโจ๊กก๋วยจับต้มเส้นบัตรคิวนะครับ
เปิดขายตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงตีสี่นะครับ

ขอเชิญแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกท่านนะครับ
แวะมาจังหวัดขอนแก่นและมาชิมที่ร้านเราด้วยนะครับ
ร้านโจ๊กก๋วยจั๊บต้มเส้นบัตรคิวครับ
ก็นานแล้วค่ะประมาณสิบกว่าปีได้
ตั้งแต่เรียนปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอก
ถ้าเป็นเมนูประจำนะคะก็จะเป็นก๋วยจั๊บ
คือของเขาจะเป็นเอกลักษณ์อะค่ะ

ได้คิวที่คิวที่สิบเก้าครับ

เป็นตัวอย่างของร้านค้าขายแค่สามเมนูขอให้เด็ดขอให้โดนก็ขายดิบขายดีแล้ว

คุณผู้ชมส่งไลน์มาโอ้โหชอบข่าว
ร้านโจ๊กก๋วยจับต้มเส้นบัตรคิวมากเลย
เพราะว่าตอนเช้ายังไม่ได้ทานอะไรเลยหิวแล้ว
ทุกอย่างคุณผู้ชมคะเราก็เหมือนกัน